ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ

เพราะว่ายิงกันแบบสามสิบกว่านัด

โอ้โหเนี่ยค่ะจนเสียชีวิตสองคน

และในขันชัยประดับสุขหรือขันอายุยี่สิบเก้าปี

เหมือนกับเป็นหัวหน้ากลุ่มวัยรุ่น
คนละพื้นที่ค่ะคุณภาคภูมิ

นายโอที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม
ตำบลกรอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ยนะ

แล้วนายขันชัยซึ่งเป็นอีกกลุ่มนึง
กลุ่มบ้านนาการตำบลวังเย็นอำเภอเมืองกาญจนบุรี

แล้วเขาก็จอดมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะมาเคลียร์ปัญหาเก่ากัน
ตกลงกันไม่ได้เลยยิงปืนใส่กันจนไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อน
ไม่รู้ว่าใครยิงใครก่อน๓๐กว่านัดนะคะ
แล้วก็ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สามคน
อยู่ที่สพด่านมะขามเตี้ยคือในหนุ่มในเบ้นนายสนิท
มีในหนุ่มคนเดียวที่รับสารภาพช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีก็นำตัวในหนุ่ม

ก็สารภาพนะคะก็เลยนำตัวในหนุ่มไปค้นปืนที่บ้าน
ในพื้นที่หมู่สองตำบลวังเย็นอำเภอเมืองกาญจนบุรี
หนุ่มก็พาเจ้าหน้าที่ไปเลยไปชี้จุดที่ซ่อนปืนที่ใช้ก่อเหตุ
อยู่ในรถยนต์เก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะ

แล้วก็นำตัวในหนุ่มไปสอบสวนเพิ่ม
ที่สพด่านมะขามเตี้ยซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกวุฒิพงศ์เย็นจิต
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจรอยนิ้วมือ
พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจเอี่ยมใจดี
เบื้องต้นตอนนี้นะคะคาดว่าจะมีการออกหมายจับคนที่ร่วมก่อเหตุได้
เพิ่มเติมตอนนี้เนี่ยเขาก็เก็บคราบเลือดดูปลอกกระสุนอาวุธปืนตรวจ ดี เอ็น เอ ค่ะ
ตอนนี้แบ่งกำลังออกเป็นสองชุดนะคะชุดแรกเขาก็จะหาหลักฐานเพิ่ม
ก็คือจะไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าวัยรุ่นสองฝ่ายใช้ในการหลบหนี
ที่สองเขาก็จะไปพบกับญาติของทั้งสองฝ่ายอะค่ะเพื่อนำตัวบุตรหลานเนี่ย
ให้มามอบตัวรวมถึงสอบปากคำพยานเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่าใครอยู่ในจุดเกิดเหตุเห็นอะไรยังไงกันบ้าง
ว่าพรุ่งนี้น่าจะมีการออกไหมจับเพิ่มนะคะ
ฟังเสียงผู้กำกับสพด่านมะขามเตี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้ได้มาก็บอกแล้วก็เดี๋ยวดูอีกคนหนึ่งก็รับรับ
อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่สามคน
ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สพด่านมะขามเตี้ยนะคะ
ในหนุ่มในเบ้นนายสนิทในหนุ่มคนเดียวแหละ
รับสารภาพแล้วก็พาตำรวจไปดูจุดที่ทิ้งปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ

ก็เดี๋ยวจะมีการเรียกตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจก็ไปตรวจค้นบ้านของในเบ้นด้วยนะคะ
ไปเจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงแปดเจ็ดเจ็ดหกกาญจนบุรี
รถจักรยานยนต์คันนี้เป็นคันที่เบนใช้ในวันเกิดเหตุ

เจ้าหน้าที่ก็นำไปที่สพด่านมะขามเตี้ย
เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเพิ่มเติม
แล้วก็ช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจก็ดำเนินคดีนะคะ
ก็คือนายนัทธวุฒิตันเจริญ
หนุ่มก็คือนายอนันต์จันดี
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและไม่ได้รับอนุญาต
ทั้งสองคนก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีทันทีนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนสนิทหรือว่านายพิสิทธิเอี่ยมสำอาง
ต้องสงสัยอีกคนนึงเนี่ยเจ้าหน้าที่กันเอาไว้เป็นพยานค่ะ
เดี๋ยวมีใครเพิ่มเติมต้องรอฟังพรุ่งนี้นะคะ
เพราะยิงกันสามสิบสี่สิบนัดคงเป็นไปไม่ได้

แล้วก็ปืนกระบอกเดียวที่เจอเนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้
แต่ปืนนี่คือหลักฐานสำคัญต้องหาให้เจอด้วยนะ

วันนี้ผู้สื่อข่าวได้ไปเจอกับแม่ของนายโอ
เพื่อให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับลูกชายนะครับ
แม่ของนายโอก็โศกเศร้าเสียใจอย่างหนักเลย
ญาติที่ติดตามมาด้วยก็ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ตอนนี้ก็ยังให้รายละเอียดอะไรไม่ได้มากนัก
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไปด้วย
ไปสอบถามชาวบ้านในจุดเกิดเหตุ
บอกว่าอาคารทดน้ำชุกกระเพราเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปลายปีที่ผ่านมา

มีวัยรุ่นมาเที่ยวเล่นในตอนเย็นถึงค่ำกันเยอะ

แต่ว่าพอเกิดเหตุยิงถล่มกันเนี่ยนะ
เงียบเหงาไปเลยอย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็น
คือปกติชาวบ้านบอกว่าตอนช่วงแบบนี้นะคุณเขียนมาสอน
คนเต็มเลย แดดร่มลมตกคนต้องเต็มเลย ใช่ค่ะ
มีร้านค้าร้านขายมีวัยรุ่นไปนั่งกันนะคะ
เกิดเหตุยิงถล่มกันนี่นี่ฮะเหงาเลยครับ
พื้นที่นี้อากาศดีวิวสวยชาวบ้านมาหาปลาก็เยอะ
ทีนี้ไอ้เข้ามันคงจะไปมีเรื่องอะไรกันที่ไหนมาก่อนเราไม่รู้เขา แต่มาเจอกันก็ตรงนี้ก็ใช่กันตรงนี้เลยมั้ง
ทำให้พวกแม่ค้าขายของก็เดือดร้อนไปด้วย
เด็กที่อยู่ในนี้ก็เดือดร้อนไปด้วยโดนเจ็บกันหลายคน เออเขาหาปลามั้งไงมั้ง คนห้าปลา
โดยมากเขาจะทอดแห่ห้าปลากันอะไรกัน

อ๋อก็คือเราชาวบ้านแถวนี้ปกติเราหาปลาหรือทำหากิน
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่กล้ามาด้วยใช่ไหมครับ?
ไม่กล้ามา กลัวเลย กลัวโดนลูกหลง
อย่างปกติลุงมาทำอะไรมาหาปลาเหรอครับที่นี่

เขาหาปลาดูเขาตกปลาอย่างนี้แล้วก็จับ

ไม่กล้ามาแล้วกลัวโดนลูกหลง

ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อนของนายโอบอกว่าปกตินายโอจะมีรุ่นน้องที่นับถือเยอะ
ก็ยกให้นายโอเนี่ยเป็นประธานกลุ่ม
เชื่อว่าสาเหตุเนี่ยคงมีชนวนมาจากเรื่องของ
รุ่นน้องไปมีปัญหาจากที่อื่น
เพราะวันนั้นเท่าที่ทราบคือนายโอมาที่นี่
เพื่อมากินหมูกระทะริมน้ำ

พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าจุดเกิดเหตุ
อยู่ไกลจากบ้านนาการที่เป็นบ้านของนายขันชัย
ประมาณเกือบสามสิบกิโลเมตร

ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะฝ่ายตรงข้ามตั้งใจเข้ามาก่อเหตุหรือเปล่า

ปีแล้วพี่ เรื่องล่างๆแต่รู้ว่ามันมีพวกเด็กๆเยอะเพราะว่ามีกลุ่มมีอะไรของเขาอยู่

เหมือนแบบไปเที่ยวไปขับรถ

เขาเป็นประธานกลุ่มอะไรเนี่ยเขามีกลุ่มอะไรเขาอยู่
พอจะรู้ไหมครับว่า ใครยิงใครก่อน

จากจากที่ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์อะไรอย่างนี้

นี่มันห่างกันไกลกันขนาดไหน
ถ้านับจากบ้านเขานะมันก็ ไม่ไกลเท่าไหร่นะ

แต่ว่าจากจุดเกิดเหตุเนี่ยที่ไหนใกล้กว่ากัน

เพราะว่าป้าโอ้ของคนในในตำบลนี้ครับ
แสดงว่า นายขวัญชัยนี่คือมาไกลเลย

มันก็ไกลอะพี่มันก็
ยี่สามสิบโลได้นะมันคือมันมันไม่ใช่เขต
มันไม่ใช่เขตท่องเที่ยวประจำอะ
เดี๋ยวไปดูคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ยิงกันเลยนะ
นี่ฮะเป็นพนักงานล้างจานของร้านหมูกระทะนะครับ
บอกว่าร้านเนี่ยเปิดมาไม่ถึงสัปดาห์นะคุณเขียนมาสอน
ขณะเกิดเหตุเขากำลังล้างจานอยู่ฝั่งตรงข้าม

แบบยิงกันแบบสนั่นหวั่นไหวสามสิบสี่สิบนัดได้
ลูกค้าที่ร้านเนี่ยต้องวิ่งหลบกันจ้าละวันเลยนะฮะ

จักเลย เพราะมันทำงานอย่างนี้มันรู้จักเด็กวัยรุ่น

อืมเนี่ยค่ะทีนี้คนในพื้นที่เขาเลยบอกว่าดูสิ

แทนที่จะได้ขายของได้สตุ้งสตังค์กลุ่มวัยรุ่น
แทนที่จะได้มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ

ต่างฝ่ายต่างแบบอาจจะกลับมาอะไรแบบนี้
เงียบอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเงียบกริ๊บ
ที่สำคัญก็คือว่าวัยรุ่นพวกนี้เนี่ย
ไปเอาปืนกันมาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้ซัด